เรามาอัปเดตกันก่อนเลยนะคะเรื่องของยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
พบว่ามีรายใหม่ถึงหนึ่งร้อยสิบรายนะคะ
แล้วก็พบว่าผู้ที่ติดเชื้อในประเทศยังพุ่งสูงกว่าแรงงานต่างด้าวเท่าตัว
ตอนนี้เนี่ยผู้ป่วยสะสมก็เกิน หกพัน คนไปแล้วนะคะ
วันนี้ค่ะ สบครายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า
พบผู้ป่วยรายใหม่ หนึ่งร้อยสิบ รายนะคะ
เป็นคนไทยติดเชื้อในประเทศหกสิบสี่ราย
เชื่อมโยงกับตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาคร หกสิบ ราย
อีกสามรายมีประวัติสัมผัสผู้ป่วยยืนยันและรอสอบสวนโรคหนึ่งรายค่ะ
ขณะที่แรงงานต่างด้าวจากการค้นหาเชิงรุก สามสิบ ราย
และจากต่างประเทศที่เข้าสถานกักโรคของรัฐเนี่ยก็มี สิบหก รายนะคะ
ยอดผู้ป่วยยืนยันสะสมตอนนี้ หกพันยี่สิบ รายค่ะ
หายป่วยเพิ่ม สิบห้า ราย เสียชีวิตสะสม หกสิบ ราย
ประเทศไทยตอนนี้ไปอยู่ที่อันดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ของโลกแล้วนะคะ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคเปิดเผยว่า
จากข้อมูลของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
รายงานต่อสบคเมื่อวานนี้นะคะ
พบผู้ติดเชื้อในประเทศสะสม สามสิบสาม จังหวัด
ก็สามารถดูได้เลยนะคะเนี่ยค่ะหน้าจอเราว่ามีจังหวัดอะไรบ้าง
จังหวัดแล้วนะคะก็ฝากกำชับสื่อ
ให้รายงานข้อมูลให้ตรงกับสบค.
เพราะว่าจะสร้างความสับสนให้กับประชาชนได้
ก่อนหน้านี้มีสื่อบางสำนักที่ระบุว่า
พบใน สามสิบห้า หรือ สามสิบเจ็ด จังหวัดแล้ว
ซึ่งข้อมูลนี้ไม่ตรงกับสบคค่ะ
เพราะว่าบางรายยังไม่มีการยืนยันข้อมูล

ก็จะมีการรายงานในอีกกลุ่มหนึ่ง

นั้นเป็นเคสของประจวบคีรีขัน
จะนับรวมยอดของกรุงเทพไปแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นขอให้ยึดข้อมูลจากสบคเป็นหลัก
ต่อไปก็จะมีจำนวนเคสสะสมในแต่ละจังหวัดมานำเสนอด้วย
เพราะว่าจะได้เชื่อมโยงกับการแยกสี่พื้นที่
ที่มีมาตรการต่างกันออกไปค่ะ
ส่วนที่ชาวบ้านสมุทรสาครเขารวมตัวกันและประท้วงคัดค้าน
ไม่ให้ตั้งโรงพยาบาลสนามในพื้นที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ
วิทยาเขตสมุทรสาครอำเภอเมือง
รวมทั้งที่สวนน้ำพันท้ายนรสิงห์ตำบลพันท้ายนรสิงห์
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวโควิดสิบเก้าจะเล็ดลอดออกมานะคะ

ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการประท้วงกันแล้วก็กลายเป็นประเด็นดราม่าเนี่ยนะคะ
ล่าสุดนายวิรสักวิจิตแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
มีคำสั่งให้ใช้พื้นที่สนามกีฬาจังหวัดสมุทรสาคร
ตำบลมหาชัยอำเภอเมืองเป็นที่ตั้งศูนย์ห่วงใยคนสาคร
หรือสถานที่ป้องกันและควบคุมโรคตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ
คำสั่งนี้ออกมาเมื่อวานก็คือ ยี่สิบห้า ธันวาคม
เพื่อป้องกันและรักษาผู้ป่วยได้รวดเร็วและจำกัดวงการแพร่ระบาดนะคะ
ห้ามบุคคลที่ไม่ได้รับอนุญาตเข้าออกสถานที่ดังกล่าว
แต่จะได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานควบคุมโรค

เรื่องนี้ถ้าปล่อยให้ช้าเกินไปจะเกิดผลร้ายแรงต่อสาธารณะ
ก็เลยต้องดำเนินการแบบเร่งด่วนนะคะ
พื้นที่ของสนามกีฬาจังหวัดสมุทรสาครเนี่ย

หน้าตาก็คือเป็นสนามฟุตบอลขนาดใหญ่เลยนะคะ
จากมุมสูงเนี่ยมีพื้นที่กว้างขวาง
ภายในมีบ้านพักผู้ว่าราชการจังหวัด
บ้านพักรองผู้ว่าราชการจังหวัด

รวมถึงกองบังคับการกองร้อยอาสาอยู่รายล้อม

ให้กลายเป็นศูนย์ห่วงใยคนสาคร

เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ด้านในแล้วนะคะ

ไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าไปค่ะ

ก็บอกว่าทำก็ทำให้เสร็จไปเถอะ

แล้วก็จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของจังหวัดด้วย
ด้านนายธีรพัฒน์คัชมาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครบอกว่า
ถ้าตั้งศูนย์เสร็จแล้วเนี่ยจะรองรับผู้ติดเชื้อที่อาการไม่รุนแรง
และไม่มีอาการได้สูงสุดประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย คนค่ะ
และแน่นอนว่ามีระบบการดูแลเข้มแข็ง
สร้างความมั่นใจให้กับบุคคลภายนอกว่าปลอดภัย
ไม่มีการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ออกมาสู่ชุมชนแน่นอนค่ะ
ทางด้านนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีสาธารณสุขก็เขียนคำอวยพรปีใหม่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
หลังจากที่ต้องรับมือกับการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าเนี่ยนะคะ
แล้วบอกว่าโควิดร้ายก็ต้องพ่ายพลังหมอ
สาสุขสู้ไม่ย่อท้อปราบโรคร้าย
ใจแน่วแน่ทุ่มกระหน่ำทั้งร่างกาย
เราทั้งหลายต้องประสบแต่โชคดีก็เขียนเป็นกรอนนะคะ
และก็ลงท้ายว่าขอส่งกำลังใจและความสุข
มายังเพื่อนข้าราชการชาวสาธารณสุขทุกคน
ในปีใหม่นี้ด้วยนะคะ
ทีนี้เราไปปิดท้ายกันด้วยคลิปน่ารักจากในแพทย์รุ่นใหม่

รณรงค์คนไทยใส่หน้ากากอนามัยป้องกันโควิด สิบเก้า กันอีกแล้วค่ะ
อยากขอสักคนของบี้สุกริตวิเศษแก้วมาปรับเนื้อใหม่นะคะ

คนใส่แมสแมสใส่นิดทุกคนใส่แมสอยากขอทุก
คนใส่แมสให้ร่างกายได้แข็งแรงไม่ติดโรคโควิดไม่
วันที่ดีใส่แมส ไอ้นี้ทุกคนใส่แมส ไปไหนก็ต้องใส่แมส รีบล้าง
มือทุกครั้งในหลีกเลี่ยงการสัมผัสลดโอกาสติดโรคโควิด ช่วงโควิดระบาด
สงสัยคงจะต้องมีเพลงอะไรออกมาเกี่ยวกับ

รงค์ล้างมืออะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ก็ได้เห็น
เจนคุณหมอบอกว่าให้ใส่แมสแล้วก็ให้ล้าง
มือนะคะแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์เอา
ตลอดเวลาเชื่อแน่ตอนนี้ทุกคนเนี่ยก็
ต้องพกไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากาก

นอนเพราะว่าไปไหนทุกสถานที่เนี่ย
ต้องใส่แล้ว ใช่เขาจะต้องบอกเลยถ้าไปใส่
ก่อนกลับไปใส่ก่อนคุณไม่ใส่เข้าไม่ได้แต่ทีนี้เวลา
แมสแล้วก็อย่าลืมว่าใส่เข้าไปแล้ว
แต่อย่าเอาไปไว้ใต้คางอย่างนั้นคือไม่มีประ

โรคจะไปเกาะตรงคอเราเนี่ย แล้ว ใช่